เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ที่ก๊อฟพูดไปใช่ไหม
ไม่ให้เข้าไทยนะแต่คนไทยกลับได้นะ

ผู้ช่วยโฆษกสบคนะครับ
แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์แถลงบอกว่า
เจอกรณีนี้คุณผู้ชม
ผู้หญิงไทยอายุสี่สิบสองปีตั้งคันยี่สิบห้าสัปดาห์นะฮะ
เดินทางกลับมาจากปากีสถานกับลูกสามคนนะครับ

มาถึงประเทศไทยวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนครับ
เข้าพักในสถานที่กักตัวของรัฐ
ต่อมาวันที่ยี่สิบหกเมษายนตรวจพบว่าแม่นะ
แม่กับลูกสี่ขวบคุณผู้ชมดูตามภาพไปนะครับ
ที่พักห้องเดียวกันติดโควิดสิบเก้าครับ
อีกสองคนหกขวบกับเก้าขวบหรือแปดขวบเนี่ยนะนะฮะ

จากนั้นวันที่เก้าพฤษภาคมศูนย์โรคอุบัติใหม่
คลินิกโรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทย
ตรวจผลยืนยันว่าโอ้โหเป็นสายพันธุ์อินเดีย
ถ้าฟังไม่เข้าใจก็จำว่ามันเป็นสายพันธุ์อินเดียก็แล้วกันนะฮะ
ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ระบาดมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
แล้วก็แพร่ระบาดอยู่ที่ไหนบ้างล่ะก็เอเชียใต้นะ
ติดอินเดียทั้งนั้นปากีสถานบังกลาเทศเนปานนะฮะ
กระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็นห่วงว่ามันจะกลายพันธุ์
แล้วก็มาพัฒนาสายพันธุ์ในไทย
กำชับให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ระวังอย่างเข้มงวดเลย
แล้วก็ให้ทำงานร่วมกับโรงเรียนแพทย์โรงเรียนขออภัยครับ
โรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ขณะที่วันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
มีคนไทยเดินทางกลับมาจากอินเดียทั้งหมดเจ็ดสิบสี่คน
เป็นชายห้าสิบสี่คนหญิงยี่สิบคนครับมาจากหลายเมืองเช่น
เซนไน บังกะลอและมุมไบนะครับ
ก่อนเดินทางเข้าประเทศไทย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงคุณผู้ชมดูความแตกต่างนะ
ก่อนเข้าไทยเจ็ดสิบสองชั่วโมงตรวจเชื้อโควิดเป็นลบทุกคน
เมื่อมาถึงประเทศไทยตรวจคัดกองพบว่าติดเชื้อห้าคนครับ
ดูสิฮะห่างกันแค่เจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับ

แล้วก็ส่งตรวจหาเชื้อกลายพันธุ์ที่ศูนย์โรคอุบัติใหม่
ด้านคลินิกโรงพยาบาลจุฬาลงกรขอไปฮะโรงพยาบาลจุฬาภรณ์แล้ว
แต่คุณหมอยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
บอกว่ายังไงรู้ไหม จริง ค่ะ
สายพันธุ์อินเดียที่มาพร้อมกับหญิงไทยอายุสี่สิบสองปี
ที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่ไม่ใช่ลายแรก

เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการตรวจพบแล้วแปดรายนะครับ
คุณหมอยงอธิบายอธิบายต่อในการโพสต์เฟซบุ๊คเมื่อวันที่สองพฤษภาคม
เรื่องสายพันธุ์อินเดียและสายพันธุ์แอฟริกาใต้
ว่าการพบสายพันธุ์อินเดียในสถานที่กักกัน
สำหรับคนที่เดินทางกลับจากอินเดีย
ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือน่าวิตกกังวล
เพราะทุกคนที่เข้ามาได้รับการตรวจ
แล้วมั่นใจว่าถ้าตรวจแล้วกักกันกักตัวอยู่นะ
คือมันก็จะจบแค่นั้นมันจะปลอดภัย
เชื้อมันจะไม่มาระบาดในประเทศไทย
โดยสายพันธุ์อินเดียแบ่งเป็นสามกลุ่มย่อยครับคุณผู้ชมครับผม
ขออนุญาตอ่านที่มันเป็นรหัสของเขานะ
คือมันมีสามเขาเรียกอะไรอะ
แบบในหนึ่งสายพันธุ์ว่างั้นเถอะนะฮะ

ซึ่งตรวจพบในสถานที่กักกันเป็นกลุ่มนะฮะ
สิ่งที่น่ากังวลสำหรับสายพันธุ์อินเดียนี้

คุณหมอธีรวัตรเหมจุธานะครับ
เป็นหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ย
ท่านบอกว่าอิสราเอลอัตราการฉีดวัคซีนไฟเซอร์สูงที่สุดเลยนะคะ

แม้ว่าฉีดไฟเซอร์ก็ตามค่ะคุณผู้ชม

ยังพบว่าคนมีติดสายพันธุ์อินเดียนะ

เพราะฉะนั้นตอนนี้ฉีดได้ฉีดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าก็เข้าใจความรู้สึกของคุณผู้ชมเหมือนกันนะฮะ